คุณผู้ชมคะมาดูคดียาเสพติดกันหน่อยค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของเครือข่ายของนายไซสนะนะคะ
เบนท์เรสซิ่งค่ะได้เข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ปปสนะคะ
ไปชี้แจงเกี่ยวกับทรัพย์สิน สิบสอง รายการ
ซึ่งก็หลบสื่อมวลชนไปเข้าด้านหลังตึกนะคะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
เดี๋ยวต้นเดือนมีนาคมจะมีความคืบหน้าชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เกี่ยวกับรถหรูลัมโบกินี่ค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะนายอัครกิจวรโรจเจริญเดช
หรือเบนท์เรซิ่งสามีนางเอกสาวแพทณปภาพร้อมทนายความส่วนตัว
เดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
หรือปปสเพื่อชี้แจงทรัพย์สินรวม สิบสอง รายการที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติด
นายไซสนะแก้วพิมพาผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายสำคัญที่ถูกจับตัวได้
ท่ากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
เบนท์เรสซิ่งเนี่ยนะคะก็หลบสื่อมวลชนค่ะคุณผู้ชมสื่อไปทำข่าวกันเยอะเลยอย่างที่เห็น
เข้าไปพบเจ้าที่ปปศที่ชั้นสี่ของอาคารสามนะคะ
เจ้าที่ปปศได้มีการสอบสวนกรณีการครอบครองทรัพย์สินของในเบ้น
โดยเฉพาะรถลัมโบกินีรุ่นกาลาโดสีเทาดำทะเบียน ห้ากไก่จจานกรุงเทพมหานคร
ที่รถคันนี้เนี่ยไปเชื่อมโยงกับนายนัทพลนาคคำหรือบอยผู้ต้องหาเครือข่ายนายไซสนะ
ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เบ้นเข้าชี้แจงเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ถ้าเบ้นไม่สามารถชี้แจงข้อมูลให้สิ้นสงสัยได้
ปปศก็เตรียมที่จะเรียกเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในความผิด
ฐานเป็นผู้สมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดต่อไปนะคะ
ส่วนความคืบหน้าการขยายผลทลายเครือข่ายของนายไซสนะพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดยืนยันว่า
แล้วก็บอกว่าไม่รู้จักนายไซสนะแต่ตำรวจมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน
เชื่อว่าจะเอาผิดผู้ต้องหาและขบวนการได้นะคะ
ส่วนกรณีในเบ้นเนี่ยนะคะหลังจากที่นำเอกสารการเงิน ยี่สิบหก รายการ
มอบให้กับคณะทำงานสามฝ่ายเมื่อสิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างพิจารณาค่ะ
ว่าจะเชิญตัวมาให้ปากคำอีกครั้งหรือไม่
เนื่องจากว่าเอกสารทางการเงินยังมีหลายส่วนนะคะ
ที่ตำรวจยังติดใจสงสัยอยู่แล้วก็อาจจะเข้าข่ายความผิด
ฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดบอกแบบนี้ด้วยค่ะ
ว่าคดีของเบ้นเนี่ยสำนวนใกล้สมบูรณ์แล้ว
เดี๋ยวน่าจะมีความชัดเจนในช่วงวันที่สามมีนาคมนี้นะคะ